คุณผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะฮะ
วันสำคัญวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง

ใช่ค่ะวันนี้ก็คุณผู้ชมแสงความคิดความเห็นมาได้
เรื่องของการเมืองไทยนะฮะหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
แต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของงานประเพณีกันดีไหมฮะ
ใช่เริ่มแล้วค่ะงานประเพณีบุญหลวง
แล้วก็การละเล่นผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เป็นอีกหนึ่งประเพณีดีประเพณีใหญ่นะคะ
โดย

ทั้งน้อยใหญ่หลายร้อยตัวออกมา

นั่นเอง และในช่วง

จะมีขบวนแห่จากบ้านของ
พ่อกวนมาที่วัดพล

จะมีผีตาโขนหลายร้อยตัวออกมา